เกาะติดเรื่องหัวใจของสาวโสดอย่างเมพิชชนาธิ์กันหน่อยดีกว่านะคะ

ไม่นานไม่นานมานี้คุณผู้ชมคือเมย์เนี่ยไปอวยพรวันเกิดเจชนะทิพย์ใช่ไหม
ก็เป็นเพื่อนเก่าคนเคยรู้สึกดีต่อกันว่าอย่างนั้นนะคะ
มีหลายฝ่ายเหมือนกันที่เชียร์แล้วก็ลุ้นให้คู่นี้กลับมารีเทิร์นกันนั่นเอง
แต่ก็ยังมีอีกหลายเสียงเหมือนกันบอกว่า
เลิกกันแล้วก็ไปหาใหม่ดีกว่านะคะคนนี้ไม่เชียร์แล้ว
มีคนมาคอมเมนต์ด้วยใช่คือคอมเมนต์แล้วแบบ
อ่านแล้วแบบเห็นแล้วหงุดหงิดนะฮะคุณเมย์ก็รู้สึกว่าหัวเสียอยู่เหมือนกันนะ
ก็เลยแซวนะคะปรากฏว่าแฟนคลับไม่พอใจก็เลย
พูดตรงมาด่าคุณเมย์ว่าป้าแก่ถ้าไม่จบเหรออะไรอย่างนี้
นางก็เลยปี๊ดไง ไปฟังเลยค่ะ ไปฟังเมย์
อาจจะไม่มีใครรู้จริงเราก็เป็นเพื่อนกันมาสักพัก
คุยเล่นกันบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะไม่ได้คิดอะไร
Happy Birthday ไปก็ให้รู้ว่าเป็นเพื่อนกัน
มันมีแฟนคลับเขาที่ไม่น่ารักมาพิมพ์ก่อนว่า
เหมือนเราเราคุยเล่นกันอยู่แล้วก็มาด่าเราเป็นป้าแก่ป้าแก่เป็นไง

เราก็เลยรำคาญเราก็เลยอ๋อถ้าญี่ปุ่นแจ่ม
ขอให้ได้นางเอกคือเราก็พูดเล่นกันอะ
อย่างหนึ่งที่เมย์รู้สึกไม่โอเคคือ
ทุกครั้งที่เมย์พูดเล่นหรือคุยเล่นกับใครก็ตาม
ที่มันถือว่ามันออกสื่อปุ๊บ
จะโดนดูดแล้วก็ไปสร้างประเด็นดราม่าต่าง
นี่แหละบางทีเราไม่ได้รู้ว่าเขายังมีความสนิทสนม
อะไรกันขนาดไหนเนาะบางทีไปเม้นต์ไปว่า
เขาเนี่ยก็ไม่เข้าใจเขาหรอกเขาสนิทกันบางทีเม้นเล่นกัน
ตรงป้าแก่มันแก่ตรงไหนสวยขนาดนี้

ส่วนประเด็นต่อไปอย่างที่คุณเมย์บอกไป
บางทีพูดเล่นพูดอะไรมักจะโดนดูดเอาลงมาในสื่อต่าง
ให้ทุกคนไปดูคลิปนี้กันก่อนเลยค่ะ
คือกำลังพยายามหากลั่นกรองคำพูดที่มันสลวย เดี๋ยวกลัวโดนมันด่า คือมึงต้องเชื่อคนที่เขาแบบผ่านชีวิตตรงนี้มาก่อนมึงจะเลือกแบบที่มึงเลือกอยู่ทุกวันเนี้ย มึงกำลังจะบอกว่าต่ำ มึงกำลังจะบอก ไอ้ที่พี่เลือกให้เมย์ดีไหมอะ วุฒิภาวะในการเลือกผู้ชายของเมย์มันต่ำนะคะ โอ้โห โอ้ ที่พี่เลือกทุกวันนี้มัน
แล้วมันดีหรือเปล่า ว่าเขาทะเลาะกันหรือเปล่านะคะเอาเป็นว่าเขาพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมาในฐานะเพื่อนที่สนิทเขาเตือนกันนะฮะอย่างเวลา คนเลยตกใจไงเชอรี่

พูดคุยกันเตือนกันก็เป็นอย่างนี้แหละนะคะ

นี่จ้า อันนี้เขาก็คงแซวเล่นแหละ คือเขาก็เป็นห่วงเราอะอะไรที่มันยังไม่ใช่เราก็
ไม่ฝืนนะคะ ค่ะนะคะก็แซวกัน

คนจีบนางเยอะแต่นางก็ยังไม่เลือกใครนะคะ